โรงเรียนแห่งหนึ่งแถวองครักษ์นครนายกนักเรียนชายของโรงเรียน
ยกพวกตะลุมบอลกันอืมคือที่ตำรวจมาคุมตัวไปได้เนี่ย
สี่สิบกว่าคนนะฮะ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ค่ะ

สองฝั่งนักเรียนชายนะครับ ยกพวกไล่ตีไล่ต่อยไล่เตะนี่ฮะ
สองคนถูกมีดเนี่ยฟันเข้าไปจนบาดเจ็บ
นะฮะอีกคนที่บาดเจ็บที่ศีรษะนะครับ
มีคนที่บันทึกคลิปเอาไว้ได้หลายมุมนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอองครักษ์
จังหวัดนครนายกนะครับ สนามกีฬาของโรงเรียน นี่คนเจ็บนะฮะ
ส่วนตอนเกิดเหตุนี่ฮะครูก็พยายามมาระงับเหตุนะครับ
ตะโกนบอกให้เด็กหยุดเด็กก็ไม่ฟังเลยนะฮะ
วิ่งไล่ทำร้ายกันอย่างเดียว จนต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุนะครับ
ช่วงเที่ยงวันนี้ฝั่งหนึ่งก็เป็นชุดนักเรียนปกติ
อีกฝั่งหนึ่งก็ชุดพละฮะเสื้อสีส้ม กางเกงวอร์ม
นี่ตำรวจก็มารองับเหตุนะครับ
บางคนนี่มีมีดอยู่ในมือด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายมีคนเจ็บสองคนนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เป็นนักเรียนชายอายุสิบแปดปีกับสิบเจ็ดปีคนหนึ่งถูกฟันที่หลัง
อีกคนนึงถูกฟันเข้าเหนือคิ้วซ้าย
ส่วนที่เหลือตำรวจก็คุมตัวไปโรงพักสพองครักษ์
ขึ้นรถของตำรวจไป นะฮะ
นี่เห็นไหม โอ้โหไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ย
นั่งมองหน้ากันติดหรือเปล่าแต่ละฝั่งนะฮะ
เดินขึ้นโรงพักนี่เข้าแถวยาวเหยียดเลย
พร้อมกับประสานให้ผู้ปกครองของเด็กแต่ละคนเนี่ยมาที่โรงพักด้วย
เด็กนักเรียนในโรงเรียนบอกว่า
ที่ก่อเหตุไล่ตีไล่ต่อยไล่ฟันทำร้ายกันเนี่ย
เป็นนักเรียนชั้นมหกนะฮะอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ชั้นเดียวกันแต่คนละห้อง ก็มีรุ่นน้องม
กับมห้าบ้างของแต่ละกลุ่มที่มาร่วมกันทำร้าย
ทั้งสองกลุ่มมีเรื่องกันมาก่อนแต่เคลียร์กันไม่จบ
แต่เด็กเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะฮะเด็กที่ให้ข้อมูลเนี่ย
เพราะว่าสองกลุ่มนี้พอเขามาเจอกันวันนี้ตอน
ที่โรงเรียนแล้วช่วงเที่ยงมาเจอเนี่ยฮะ
ตำรวจคุมตัวเด็กนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสองกลุ่ม
ไปโรงพักสี่สิบสองคนนะครับ ไปสอบสวนสอบปากคำทำประวัติ
บันทึกเอาไว้ที่สพองครักษ์ทั้งหมดเลยนะฮะ

วันนี้ติครับติลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณครูให้ข้อมูลบอกว่านักเรียนที่มีเรื่องวิวาดกันเขามีปัญหากันมาก่อนตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะฮะ
แล้วโรงเรียนก็หยุดไปเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ซึ่งเด็กเนี่ยมีปัญหากันนอกโรงเรียนนะครับ
ครูก็ไม่รู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรนะฮะแต่หลังจากทราบข่าวว่าเขามีปัญหาทะเลาะวิวาดกันนะ
ก็สั่งพักการเรียนกลุ่มเด็กนักเรียนที่มีปัญหาประมาณสิบคนสั่งพักการเรียนไปสองวัน
ค่ะ อ่า พักการเรียนสองวัน มีเรื่องกันวันศุกร์ ครูรู้เรื่องแล้ว คือจันทร์อังคาร
ตกใจนึกว่าพักกันเรียนเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์หยุดไง วันนี้วันพุธ มาเรียนนี่ฮะตอนเที่ยง ค่ะ
ใส่กันยับเลย สองกลุ่ม คราวนี้หนักกว่าเดิมอีกจากสิบกว่าคนเนี่ยสี่สิบกว่าคน
ที่โรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวคงต้องเชิญผู้ปกครองของเด็กทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาทำความเข้าใจกันนะต้องป้องกัน
งั้นเดี๋ยวบานปลายอีกค่ะมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ้าตอนที่เขาก่อเหตุกันเนี่ยเด็กบางคนมีมีด
แล้วไปฟันเพื่อนจนเจ็บไปสองคนเนี่ยเอามีดเข้ามาโรงเรียนได้ยังไง ค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมตลาดนัดนะฮะ
นักเรียนแต่ละห้องเนี่ยเขาต้องมีซุ้ม ก็ต้องจัดทำซุ้มเอาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรมาได้
ก็เลยอนุญาตให้เด็กเนี่ยเอามีดเข้ามาได้ ซึ่งมันเป็นมีดปอกผลไม้ ค่ะ
ที่ใช้ไล่แทงไล่ฟันกัน ติได้คุยกับเพื่อนของเด็กที่บาดเจ็บนะครับ
น้องบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานะ
มีเพื่อนที่อยู่ชั้นมหกที่ชื่อบังนะฮะเป็นเพื่อนของอามที่เป็นคนเจ็บ
เขามีปัญหาแล้วก็ทะเลาะวิวาสก็เลยชกกันแบบตัวต่อตัว
กับเพื่อนที่อยู่มหกเหมือนกันที่ชื่อเอก แต่เอกเนี่ยสู้ไม่ได้
กลุ่มของเอกเนี่ยก็เลยช่วยกันรุมบัง เพื่อนของบังก็เลยเข้ามาช่วย
แล้วมันก็ชุลมุนวุ่นวายกันคือวันนี้แหละวันนี้แหละไม่ใช่วันวันศุกร์
หมายถึงวันนี้เลย นี่ฮะทีแรกก็ตัวต่อตัวก่อนจากนั้นก็ทีนี้ก็ลุมกันแบบชุลมุนวุ่นวาย ค่ะ
ก่อนที่โชแปงนะซึ่งเป็นเพื่อนของเอก จะชักมีดปอกผลไม้ออกมา
แล้วก็ฟันใส่อามกับแชมป์ จนได้รับบาดเจ็บไปสองคน
ส่วนเหตุผลที่ทั้งสองฝ่ายมาท้าชกกันตัวต่อตัวแล้วก็ขยายวงจนแบบเป็นรุมกันสองกลุ่มเนี่ยนะฮะ
เพื่อนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
รู้แต่ว่าเขามีปัญหากันตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว นะ
ตอนนั้นก็ตัวต่อตัวกันมารอบนึงแล้ว แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงวันนี้
มาเจอกันที่โรงเรียนอีก ตัวต่อตัวอีกแต่วันนี้เพื่อนอยู่กันเยอะฮะ ค่ะ
พอเห็นเพื่อนตัวต่อตัวกันแล้วฝั่งนู้นสู้ไม่ได้ฝั่งนี้สู้ไม่ได้
ก็แล้วแต่เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยใส่กันยับเลยฮะ
ก็เลือดความรักเพื่อนมันก็พรุ่งพลาดเลย นี่
คือตอนแรกก็ต่อยกันตัวตัวครับแต่คือไอ้นั่นมันก็ลุมลุมลุมบังไอซ์เลย
คือเอาหมวกกันน็อกฟาดเอาอะไรฟาดจนน้องผมตาปูดครับ

แล้วไอ้วันวันล่าสุดเนี่ยทำไมถึงมาต่อยกันตัวต่อตัวครับ
ก็คือคือมันเขาคุยกันนะครับว่าจะต่อยตัวตัวกัน
แต่คือฝั่งนั้นไม่ไม่ตัวตัวไงครับ
ตัวตัวกันแป๊บแค่แป๊บเดียวเองครับแล้วก็รุมกันเลย

บอกว่าหลานชายถูกฟันเข้าที่หลังนะครับ
ต้องเย็บห้าแผลนะฮะอย่าเย็บห้าเข็มนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นปู่บอกปู่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
หลานบอกว่าหลานเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามไม่ให้เพื่อนทะเลาะกัน
กลายเป็นว่าหลานเนี่ยถูกฟัน นะ

อีกคนนึงถูกฟันที่ศีรษะนะฮะแถวแถวคิ้วนะครับ
ปู่ยืนยันว่าที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาสกับใครนะครับ
นี่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าหลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้เนี่ย
เด็กทั้งสองกลุ่มเนี่ยยังยังจะตามเอาคืนกันหรือเปล่า

หลานผมมันเพิ่งจะครั้งแรกไม่เคยมีอะไรกับใครหรอก

รุ่นน้องก็ไม่ทราบไม่ได้ถามมัน
ก็อยากให้ครูเขาจัดการให้ดีไม่ให้เด็กมันมีปัญหากันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย

สพองครักษ์บอกว่าได้เอาเด็กกลุ่มที่ก่อเหตุทั้งสองกลุ่ม
รวมทั้งผู้ปกครองของทุกคนเนี่ย มาทำความเข้าใจกันแล้ว
แล้วก็อบรมตักเตือนกันแล้ว ความผิดลักษณะแบบนี้มีความผิดอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายร่างกายกันรุมทำร้ายร่างกายทะเลาะวิวาดกัน
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะทำประวัติเอาไว้ก่อนยังไม่แจ้งข้อหา
แต่จากนี้ไปถ้าก่อเหตุกันอีกก็ต้องแจ้งข้อหา

คือพี่ว่าน้องต้องนึกถึงอนาคตนะ
เพราะถ้ายังมีปัญหากันอีกทะเลาะกันอีกทำร้ายกันอีกแล้วถูกแจ้งข้อหาเป็นคดีอาญาเนี่ย

เกิดสอบติด ในร้อย หรือไปสอบเข้ารับราชการตอนหลังนี่เขาตรวจสอบประวัติคดีทางอาชญากรรมขึ้นมาเนี่ย
เผลอนี่ไม่ได้เรียนต่อไม่ได้รับราชการนะฮะ
ก็คือจบเลยนะคะอนาคตมันก็หมดตรงนั้นเลย
อย่าอย่าไปแบบโอ้โห มีมีเรื่องมีราวกันเลยนะ